ให้ลูกค้ามาเช่า ปรากฏว่าวันที่เขาต้องเช็คเอาท์ไปดูข้าวของในบ้านพังเสียหายเยอะเลย อุ้ย
หลอดดูดน้ำถูกตัดแบ่งครึ่งแปลกๆแล้วนะ
ไปเจอเกล็ดผงสีขาว
มันยาเสพติดหรือเปล่าไม่รู้ต้องตรวจสอบ
แต่พอไปถามคนกลุ่มนั้นเพราะว่าความเสียหายมันเกิด
ขอคิดเงินเพิ่มได้รับคำตอบว่ายังไงรู้ไหม
กูลูกสอทอกูไม่กลัวใคร

จะพังโต๊ะอีกด้วยครับถ่ายคลิปเอาไว้ได้ช่วงสั้นๆ
คลิปเหตุการณ์ที่คุณแคทริยาอายุ สี่สิบสี่ ปี
เป็นเจ้าของบ้านพักแบบภูวิลล่านะ

เขาบอกว่าจะทำลายโต๊ะหน้าบ้านอีกด้วย
ถ่ายคลิปเอาไว้ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ภูวิลล่าหลังหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่บางละมุงจังหวัดชนบุรี
คุณแคทริยาเนี่ยนะฮะพาทีมข่าวไทยรัฐทีวีเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้
และเล่าให้ฟังบอกว่าเปิดบ้านพักเนี่ย
ให้คนมาเช่าเป็นบ้านแบบภูวิลล่านะ
มันก็จะสะดวกครบครันมีสระว่ายน้องว่ายน้ำ
ให้เช่าในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทต่อวันเก็บมัดจำอีก สามพัน
รวมแล้วต้องจ่าย แปดพันเก้าร้อย ถ้าหากว่าจะเข้ามาพักที่พูลวิลล่าหลังนี้นะครับ ค่ะ
สิงหามีลูกค้าเป็นกลุ่มวัยรุ่นมาเช่าบ้าน
พอถึงเวลาเช็คเอาท์ในวันรุ่งขึ้น
ก็ไปบอกล่วงหน้าประมาณสักสิบโมงว่า
แต่ลูกค้าไม่ยอมออกจากห้องครับ
หนำซ้ำเอาผ้าห่มมาปิดหน้าต่างทุกบาน
เอามาปิดไม่อยากให้เห็นไม่อยากให้มีแสง

เธอบอกว่าเธอนั่งรออยู่หน้าบ้านจนกระทั่งถึงเวลาเช็คเอาท์

สกระปกมากเละเทะขยะถุงพลาสติกขวดน้ำขวดเบียร์
เกลื่อนครับจานชามแตกหลายใบ

ไปเจอหลอดดูดน้ำถูกตัดแบ่งครึ่งแล้วทิ้งตามจุดต่าง

บริเวณโต๊ะและไมโครเวฟไปเจอคราบเกล็ดผงสีขาวติดเต็มไปหมด
โทรไปถามคนรู้จักฉันเจอไอ้เกล็ดผงขาวไม่รู้มันคืออะไร

ไม่แน่ใจแป้งฝุ่นหรือแป้งผงไม่รู้เหมือนกัน

เขาบอกว่าจะเป็นยาเสพติดหรือเปล่า

หรือใครมาผัดแป้งตรงนี้แล้วแป้งมันล่วงเหรอหรือยังไง

แล้วก็พวกแก้วแอลกอฮอลน้ำดื่มน้ำอัดลมก็เยอะแยะไปหมดเลย

บอกว่าขอหักเงินประกันเพิ่มพันห้านะเพราะมันมีข้าวของเสียหาย
ต้องจ้างคนมาทำความสะอาดด้วยบริษัทก็ตกลงแต่ลูกค้าไม่พอใจ
หนึ่งในกลุ่มลูกค้าย้ำว่าหนึ่งในกลุ่มนั้นเท่านั้นนะฮะ
พูดตะโกนมาบอกมีอะไรเสียหายอีกไหมต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกเปล่า
แล้วคว่างแก้วลงพื้นแก้วแตกต่อหน้าเธอครับ อ้าวนั่นไงเสียหายแล้วหนึ่ง
บอกเพิ่มด้วยกูเป็นลูกสอทอ อ้างตัวเป็นลูกสมาชิกสภาเทศบาล ว้าว
แล้วบอกกูไม่กลัวใครเดี๋ยวจะยกพวกมาอีกแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะพังโต๊ะหน้าบ้านอีกด้วย
แล้วก็พากันขึ้นรถยนต์เป็นรถกระบะสี่ประตูสีขาวขับออกไป
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังเพิ่มเติมแบบนี้ฮะ
ปลาแก้วลงพื้นอะแล้วพี่ก็ตกใจไงน้องก็ตกใจร้องไห้ก็กลัวแล้วเขาก็บอกว่า
เหมือนกับว่าขู่ว่าเขาเป็นลูกสอทอนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนกับว่าจะไปตามพวกมา

ผู้เสียหายบอกกลัวมากเลยไม่รู้ว่าจะกลับมาทำร้ายอะไรหรือเปล่า
เพราะพูดจาเหมือนเหมือนจะเชิงข่มขู่เนี่ยนะฮะ
บ้านเสียหายหลายจุดไฟเทคในบ้านถูกขโมยไปอีกต่างหาก
แจ้งความและที่สพหนองปลือที่ชนบุรีครับ
ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้มีรายงานด่วนเข้ามาว่า
ตอนนี้ทางฝั่งของลูกค้าและฝั่งของเจ้าของบ้าน

ฝั่งลูกค้ายินดีรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ส่วนจะเป็นลูกสอทอจริงหรือไม่อย่างไร

และรอฟังคำชี้แจงคำอธิบาย